คุณผู้ชมคะมาตามความคืบหน้าเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
ล่าสุดมีภาพสเก็ตคนร้ายออกมาแล้วนะคะ
คนร้ายที่ไปก่อเหตุฆ่าปาดคอสาวโรงงาน
แล้วก็ชิงรถจักรยานยนต์ที่ระยองค่ะ
เดี๋ยวไปดูภาพสเก็ตคนร้ายนี่ค่ะ

ที่ก่อเหตุเอามีดปาดคอนางสาว
หยดน้ำสิงใจหรือน้องน้ำอายุยี่สิบ
เสียชีวิตที่หน้าห้องแถวปากทางเข้า
วัดหนองซิมสิวริมถนนบ้านค่ายบ้านบึงตำบล
หนองบัวอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง
ผู้ชายผิวดำแดงผมหยักศกอายุประมาณสี่
พูดจาสำเนียงอีสานและหน้าตาประมาณนี้ค่ะ

หลังเกิดเหตุตำรวจภูทรหนองกลับสอบปากคำสามีของผู้ตายอย่างละเอียด
ส่งชุดสืบสวนลงพื้นที่ตามเบาะแสคนร้าย
เบื้องต้นพบว่าในช่วงเวลาเดียวกันกับที่ผู้เสียชีวิตเลิกงาน
มีผู้ชายคนนึงซึ่งไม่มีใครรู้จักนะคะ
ไปนั่งดื่มเหล้าอยู่ในพุ่มไม้แถวแถวหน้าร้านลาบ
ใกล้ใกล้กับจุดเกิดเหตุครับแล้วผู้ชายคนนี้นั่งอยู่คนเดียว
ทั้งทั้งที่ร้านลาบปิดร้านไปแล้ว ตำรวจอยู่ระหว่างตามตัวมาสอบปากคำนะคะ
แต่ยังไม่ยืนยันว่าใช่ผู้ก่อเหตุหรือเปล่านะคะ
เบื้องต้นใช้คำว่าเป็นผู้ต้องสงสัยก็แล้วกัน
ส่วนประเด็นในการก่อเหตุตำรวจมุ่งไปที่เรื่องนี้ค่ะ
เป็นเรื่องของการทำร้ายร่างกายจนถึงแก่ความตาย
ไม่น่าจะใช่การประสงค์ต่อทรัพย์
ยังไม่ชัดเจนว่าเป็นความขัดแย้งส่วนตัวหรือบังคับขืนใจ
ตำรวจไปเจอหลักฐานนะคะว่าหลังก่อเหตุเนี่ยคนร้าย
เอาทรัพย์สินของผู้ตายไปเป็นกระเป๋าเป้
และรถจักรยานยนต์ของผู้ตายมุ่งหน้าไปทางเข้าเมืองระยอง
ในคืนที่เกิดเหตุเลยอะค่ะนี่นะคะ น่าจะเป็นเรื่องของการมุ่งทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิต ครับ